อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เกิดจากการด่าทองเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคราวนี้ถึงขั้นไล่แทงกันจนบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
วัยรุ่นนั่งอยู่กับเพื่อนดื่มเหล้ากันอยู่หน้าบ้านตัวเอง
มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วยกล้อเสียงดัง
ก็ด่าทอนไปรอบหนึ่งฝ่ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่ารอก่อนเดี๋ยวกลับมา
เรียกเพื่อนมาอีกสามคนค่ะกลับมาปุ๊บรุมทำร้ายเลย

ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะพันธุ์ตำรวจตรีเฉลียวบุญฤทธิ์
สารวัตรสอบสวนสพคูคศจังหวัดปฐุมธานีก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็มีร่องรอยนะคะเป็นรอยเลือด
ในที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือนายนัทพงศ์เลิศไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
โดนแทงหลายแห่งเลยนะคะทั้งที่หลังข้างซ้าย
โดนแทงข้อมือขวาจนเอ็นขาดโดนของมีคมที่กกหูด้านขวา
และตามร่างกายก็มีบาดแผลจากการถูกเศษขวดแก้วบาดด้วย
เจ้าหน้าที่ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแล้ว
ล่าสุดอาการยังคงสาหัสแล้วก็ยังคงต้องรักษาตัวในห้องไอซียูค่ะ
ถามเรื่องราวเหตุการณ์จากเพื่อนผู้บาดเจ็บที่นั่งกินเหล้าด้วยกัน
นายธนชาติศาสตร์สองวิทย์บอกว่า
เขากับเพื่อนก็นั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านเพื่อนคนที่เจ็บนั่นแหละ
ซึ่งเปิดเป็นร้านอาบน้ำตัดขนสุนัข
อยู่มีวัยรุ่นสี่ห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันพร้อมอาวุธมีด
มาถึงก็ด่าทอเขากับเพื่อนยังไม่รู้เลยว่ามาจากไหน
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วนมาจอดหน้าร้านหาเรื่อง
เขาก็เลยใช้ขวดโซดาเนี่ยคว่างใส่ตั้งใจจะไล่ให้กลุ่มวัยรุ่นนั้นไป

วกกลับมาอีกรอบคราวนี้ชกต่อยกันทุกคนก็เลยพากันวิ่งหนีแล้วก็มีคนล้มนะคะสุดท้ายนายณัฐพงศ์ก็เลยถูกฟันแล้วก็แทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วมันจะเอาผม แล้วอยู่ดีอะผม แล้วตอนนี้ผมก็ไล่มัน เอาขวดโซดาเนี่ยไล่มันก็ย้อนไปทางซอยสองซอยซอยสาม แล้วก็ มันก็อยู่ดีมันก็วิ่งมาจอดรถปุ๊บแล้วมันก็มาแทง
คนนี้เขาบอกเขายังงงไม่รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้มาจากไหน
แต่นายอุดมเลิศไทยสงฆ์พี่ชายของผู้บาดเจ็บเล่าเลยบอกว่า
กลุ่มนี้มารอบนึงแล้วตอนตีหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าร้านซึ่งมันเป็นลูกระนาด

กลุ่มของน้องชายที่มีแม่แล้วก็เพื่อนน้องชายอีกสองคนที่นั่งกินเหล้าอยู่หน้าร้านอะ
ก็เลยไม่พอใจเลยด่าทอกันค่ะ
ซึ่งฝั่งที่ขี่จักรยานยนต์ก็ตะโกนด่าทอหาเรื่องด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ
เขาบอกมองทำคอควายอะไร

แล้วก็ขี่รถเข้ามาจะทำร้ายด้วย
ฝั่งน้องชายก็เลยคว่างปลาขวดใส่ อีกฝั่งเลยบอกว่า เดี๋ยวกลับมาแน่ แล้วเขาก็กลับมาจริงๆวกกลับมาแต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะคราว
ขี่ไปแล้วกลับมาคราวนี้นี่เลยค่ะ

จักรยานยนต์มากันสามคันเลย
มาถึงปุ๊บก็บุกเข้าทำร้ายกลุ่มน้องชายทั้งสี่คนที่นั่งกินเหล้ากันจนหนีแตกกระเจิงไปหมด
นายนัทพงศ์ผู้บาดเจ็บเนี่ยวิ่งหนีไปฝั่งหน้าหมู่บ้านห่างจากหน้าร้านสักสิบเมตร
แล้วพลาดท่าล้มลงไป

จังหวะนี้แหละที่ทำให้ถูกผู้ชายสองคนที่วิ่งไล่ตามมาเนี่ย
รุมตีแล้วก็เอามีดทำร้าย
ซึ่งหลังก่อเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทางหน้าหมู่บ้านรินทองนะคะ
อุดมฝ่ายพี่ชายเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า
น้องชายไม่ได้รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้เลย
นี่เป็นเพื่อนอีกคนนึงของคนเจ็บนะฮะ
ที่ตอนวิ่งหนีเหมือนกันแล้วก็ถูกชายสองคนรุมตีด้วยนะ

ซึ่งฝ่ายน้องชายเขาฝ่ายพี่ชายก็บอกว่าน้องชายไม่ได้รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุมาก่อน
พี่ชายบอกโกรธมากแค้นมากแล้วก็จะไม่ให้อภัยด้วย
เพราะนี่ยังไม่รู้เลยว่าอาการน้องชายจะเป็นยังไง
ยังไม่พ้นขีดอันตรายซะด้วยซ้ำ
ซึ่งจากภาพกล้องวงจรปิดในระแวกเกิดเหตุนะคะ
มันเห็นภาพผู้ชายสวมเสื้อสีเทา
แล้วก็ผู้ชายสวมเสื้อสีกรมท่าผมยาวมีหนวด
สีแดงคือผู้ก่อเหตุนะคะสีเขียวคือผู้ถูกกระทำนะเนี่ยเห็นไหม

แล้วก็ใช้อาวุธเหมือนท่อนเหล็กเนี่ยค่ะตีเพื่อนของนายนัทพงศ์คนที่ถูกแทง
ก็คือภาพกราฟิกเมื่อสักครู่นี้
ที่เป็นสามคนรุมตีผู้ชายที่นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยแหละค่ะจังหวะเนี้ย

ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่เพื่อนของนายนพลถูกทำร้ายเหมือนใช้ท่อเหล็กตี
แต่จุดที่นายนพงศ์โดนมีดทำร้ายเนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่เห็นว่าคนที่ทำหน้าตาเป็นแบบไหนใส่เสื้อผ้าสีอะไร
พันตำรวจตรีเฉลียวบุญฤทธิ์สารวัตรเวรสอบสวนสภ.คูคต

พี่ชายเขาที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ใช่ไหม

บอกว่าก็โกรธอะใช่ไหมอืมอะ